คุณผู้ชมครับหลังจากที่พบตรเขามีการวางกรอบ
เรื่องของเหตุการณ์ยิงกันในบ่อนพระรามสาม
ว่าต้องมีความชัดเจนในสามวันและต้องมีคนรับผิดชอบ
ค่ะพอพูดไปปุ๊บโอ้โหความคืบหน้ามามากมายเลย
ทางด้านของในบอยที่เป็นคนยิงนายถาวรก็ถูกออกไม้จับด้วย
แล้วคนที่อยู่ในคลิปภาพเนี่ยลากเก้าอี้ไปขนข้าวขนของ
ก็ไปพบตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะฮะ
วันนี้ที่สถานีตำรวจนครบานทุ่งมหาเมฆครับ
พลตำรวจตรีสหรัฐศักดิ์สินชัยรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานรับผิดชอบงานด้านสอบสวนคดียิงกันที่บ่อนพระรามสาม
บอกว่าหลังจากมีการประชุมกันวันนี้ก็เป็นการประชุมกัน
กับชุดคลี่คลายคดีติดตามความคืบหน้าหลังจากเมื่อวานเนี่ย
นะฮะมีชายที่ปรากฏในคลิปภาพเนี่ยไปขนเก้าอี้
เข็นเก้าอี้ในบ่อนเนี่ยเพื่อทำลายหลักฐานในบ่อนเนี่ย
เดินทางมามอบตัวแล้วให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนแล้วก็ให้การที่เป็นประโยชน์กับรูปคดีเป็นอย่างมากครับ โดยรองผบชนกล่าวว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสนทุ่งมหาเมฆได้ขอศาลอาญากรุงเทพใต้ออกหมายจับนายพิพิธศรีสุวรรณหรือว่าบอยบ้านครัวนะในข้อ
ผู้อื่นโดยเจตนานี่อันนี้คือใบหน้าของในบอย
จากการตรวจสอบประวัติของในบอยเนี่ยเคยก่อเหตุฆ่าคนอื่นมาแล้วนะฮะ
ปีสองพันห้ามร้อยห้าสิบสี่เขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นการพนัน
ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลยครับมีนิสัยเป็นนักเลง
มักจะไปเล่นการพนันในบ่อนเป็นประจำนะแต่ว่าจากการสืบสวนเนี่ย
ยังไม่พบว่าในบอยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ่อนที่
พระรามสามนะครับเดี๋ยวต้องตรวจสอบต่อว่าเขาไปเกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง
ในเหตุการณ์ในครั้งนี้ทั้งนี้เนี่ยได้มีการรับมอบหมายให้ติดตาม
ในคดีบ่อนพระรามสามเนี่ยแยกออกเป็นสามเรื่องคือหนึ่ง
ประเด็นการฆ่าโดยเจตนานะวันนี้ได้มีการขอสารออกหมายจับ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจก็กำลังสืบสวนเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี
ประเด็นที่สองคือการทำลายซ่อนเร้นพยานหลักฐาน
ก็มีการติดตามบุคคลในคลิปภาพต่างที่ปรากฏ
ที่เรามีการนำเสนอข่าวไปแล้วมาสอบปากคำนะฮะ
โดยเฉพาะทางด้านของนายนบอันนี้เป็นนามสมมุติเนี่ย
ผู้ชายในภาพเนี่ยที่ไปลากเก้าอี้ขนข้าวขนของอยู่เนี่ย
ก็ไปพบกับพนักงานสอบสวนแล้วให้การที่เป็นประโยชน์อย่างมาก
วันนี้ก็เลยนำตัวนายนบไปชี้จุดที่ทิ้งพยานหลักฐาน
เพื่อตรวจยึดมาเป็นของกลางแล้วก็จะดำเนินคดีต่อไป

ส่วนประเด็นที่สามคือเรื่องของคดีการพนัน
ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบถึงคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
จะใช่เจ้าของบ่อนเองหรือเปล่ายังอยู่ระหว่างการสอบสวนเช่น
คงจะต้องรอผลการตรวจพิสูจน์จากทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับผม

อีกหนึ่งฉายาคือบอยเอลเอนะฮะ

อดีตเนี่ยเป็นคนสนิทของนายทหารระดับเสนาธิการ

แล้วก็เคยเป็นคนติดตามของนักการเมืองชื่อดังเช่นเดียวกันนะฮะ

ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกพิพัฒน์สิทธิกุลนะฮะรองผู้บังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชน
ในฐานะรักษาราชการแทนผู้กำกับการสอนอทุ่งมหาเมฆ
ก็มีการนำกำลังเข้าไปตรวจค้นอาคารพาณิชย์สามชั้น
ตามคำให้การของกลุ่มคนที่เข้าไปมอบตัว
ที่ปรากฏว่าอยู่ในคลิปในการขนย้ายเข้าของในบ่อน

ที่ชั้นล่างของตึกไปพบโต๊ะพนันหกชุดด้วยกัน
ตอนนี้กำลังตรวจสอบนับอยู่ว่ามันมีมากน้อยแค่ไหน
มันก็ตรงกันกับในภาพเลยอุปกรณ์ชุดเดียวกัน
ตอนนี้กำลังตรวจนับแยกชิปที่บริเวณชั้นสองกับชั้นสามอยู่นะฮะ
ซึ่งเดี๋ยวจะดูก่อนว่าของกลางทั้งหมดในภาพวงจรปิดในชิปในกล้องที่ได้
มันจะมีภาพขณะที่มีการก่อเหตุยิงกันตายหรือเปล่า